ครับทุกผู้ชมครับในห้องเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละแถวทุ่งครุ
เด็กนักเรียนชายชั้นมสามเอาลูกฟุตบอลไปเล่นในห้อง
ครูทำโทษยังไงไปดูนะฮะ
นี่ฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ค่ะ
ลงโทษด้วยการให้นั่งคุกเข่าถือลูกฟุตบอลไว้ที่อกแล้วเตะเข้าไป
แล้วไปตบหัวเขาอีก ตีทุบเขาอีกทุบหลังเนี่ยนะฮะ
และตอนเตะตอนแรกเนี่ย มันไม่ได้โดนลูกฟุตบอลด้วยนะ
มันโดนกลางตัวเด็กอะค่ะ ใช่ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือหลายคนเห็นคลิปนี้บอกไม่เหมาะสมแน่ๆยังไงก็ไม่เหมาะสม
อยากให้ช่วยตรวจสอบหน่อย บางคนก็ให้ข้อมูลบอกว่าครูคนนี้ทำแบบนี้มาตลอด
ตอนนี้ใกล้เกษียณแล้วแต่นิสัยไม่เคยเปลี่ยน สาเหตุก็คือเด็กอยู่ม สาม
เอาบอลมาเล่นในห้องเรียนเลยถูกลงโทษแบบนี้ นี่เพื่อนๆนี่แบบตกตะลึงกันไปหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ย่านทุ่งครุนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะ
โรงเรียนไม่ได้ให้เข้าไปในพื้นที่ แต่ว่ามี ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลติดตามพฤติกรรมนักเรียน ค่ะ
บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน เพิ่งทราบเมื่อเช้านี่แหละ
เห็นคลิปแล้ว ส่วนตัวคิดว่าครูเนี่ยลงโทษเด็กแบบไม่เหมาะสมจริง
หมายหรือว่าทางกระทรวงนี้เขาแบบว่าให้ทำร้ายตีเด็กได้ทำโทษเด็กได้เนื้อคอยแรงได้
ได้แต่มาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
หลังจากที่มีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ มีการประชุมกันระหว่างผู้บริหารของโรงเรียน
กับทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการและตำรวจสอนอทุ่งครุด้วย ค่ะ
ที่เขามาที่โรงเรียนนะฮะ ล่าสุดทางผู้ปกครองของเด็ก
บอกกับสื่อมวลชนบอกว่าทางผอโรงเรียน
ได้ส่งคำชี้แจงในกรุ๊ปไลน์ของผู้ปกครอง
ทางผอโรงเรียนเนี่ย ส่งมาในกรุ๊ปไลน์ของผู้ปกครองนะครับ
บอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบทางวินัยครูผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับให้พ้นจากตำแหน่งหัวหน้างานในทันที
และให้ย้ายครูไปประจำการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง
ยืนยันว่าทางโรงเรียนเนี่ยไม่ละเว้นการปฏิบัตินะครับ
จะดำเนินการให้ถึงที่สุดและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนอาการของเด็กทางผู้ปกครองบอกว่าก็
ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะฮะ แต่ขวัญเสียแน่นอน แต่ขวัญเสียแน่นอน ค่ะ อืม ค่ะ